ความเชื่อของการลอยกระทงคืออะไรนะพี่ต้น
ลอยทุกข์ลอยโศก ให้พ้นไป

อ่าวันนี้ก็จะลอยกระทงนะคะ
ก็โอเคนั่งลง
ทุกคนเห็นผู้ชายที่อยู่ในริมคลองไหมคะ?
ก็เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะคะเหตุการณ์ต่อไป
กูก็เอาสิ่งเลวร้ายไปกับกระทงนะ
สิ่งร้ายๆกูเยอะมากแล้วกระทงกูก็จะจมไง

อันอันมึงมึงมึงดู

คือแบบตอนนั้นกูอึ้งอะ
มึงดูหน้าตากูเออกูพูดแค่นี้
ดูน้ำจริงดูแบบโอ๊ยมันก็จะไปได้แบบ
กระทงมันไปไม่ได้นะเนี่ยดูน้ำเน่าขนาดนี้

เอาคนนี้ก่อนได้ไหมผมก็ตะลึงเลย
คุณแล้วตะลึงคนลอยเหรอ

นะฮะโอ้โหความทุกข์ความโศกมันหายไปเร็วมาก

สองคลิปแรกเป็นนาทีแห่งความสุขจริงครับคุณผู้ชมฮะ
ตั้งใจอธิษฐานขอขมาลาโทษพระแม่คงคา
แล้วก็ปล่อยกระทงลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัย
ลอยทั้งปวงแป๊บเดียว
ความทุกข์นั้นหายไปหมดเพราะพี่คนนั้นเขามาพาไปแล้ว

และอย่างกรณีนี้ฮะเด็กน้อย
เด็กน้อยนะฮะก็มาคอยดักเก็บกระทงกับเขาเหมือนกันนะครับ
แต่มีคนหนึ่งปล่อยกระทงไปแล้วถูกเก็บกระทงเอาเงินทันที
ผู้ชายคนนี้ฮะสงสารเด็กนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไร
แถมยังเอาตังค์เพิ่มให้เด็กไปอีก
แต่บางคนก็มีการมาต่อว่าบอกเด็กรีบเก็บกระทงไปหน่อยนะ
หายใจได้เฮือกเดียวเองกระทงเนี่ยนะฮะก็หลุดมือไปซะแล้วนะครับ
เอ้าส่วนคลิปหลังสุดคลิปหลังสุด ลอยไม่ได้อะ
ดูสภาพน้ำนี่เขาบอกว่าน้ำมันเน่าสุดจนลอยไม่ไหว
ฟองฟอด โอ้ยังอุตส่าห์จัดงานตรงนี้อีกนะ นะฮะ
นี่แหละครับคือลอยก็คงไปไม่ถึงไหนคนที่ตั้งใจไปลอยกระทงก็บ่น
ชาวเน็ตนะบอกดูสินะฮะทุกข์มันจะ ไปได้ ยังไงล่ะ กรณีแบบนี้ ฮะ แกดูน้ำ ดิ โอ้ ย